ไปดู รถแต่งซิ่งแว้นแบบไม่สนใจอะไรเลย
ไม่สนใจโลกไม่สนใจโควิด
ไม่สนใจตำรวจไม่สนใจคนร่วมทาง
ตำรวจเขาก็ต้องซิ่งไล่ตามจับค่ะ
ตามไปดูกันซิว่าสายซิ่งสายแว้นเหล่านี้มันเป็นใครกันนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะมันเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังแว้นอยู่
เดี๋ยวคุณดูนะว่าตำรวจขับไปเนี่ยจะเจอกลุ่มวัยรุ่นที่แว้นอยู่บนถนนเลย
เดี๋ยวเราจะวงกลมแดงให้ดูนะคะคุณผู้ชม
คือไล่ตามกันเหมือนในหนังอะเนี่ยเห็นไหมเห็นยัง
นี่วัยรุ่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแบบไม่สนกฎหมายอะไรเลยแล้วแต่งซิ่งมาด้วยนะรถก็ผิดกฎหมายเสียงก็ดังสร้างความรำคาญอีกด้วย เหมือนไล่ล่ากันตอนถ่ายหนังอะคุณ เนี่ย ครับอืมนั่น ดิ บิดกันอย่าง นี้ไล่ล่ากันมาตั้งแต่อยู่
นอกเมือง จนกระทั่งเข้ามาในตัวเมืองแล้วเจ้าวัยรุ่นนี้ก็ยังซิ่งหนีนะคะคุณยังหนีไม่ยอมจอดไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับง่ายๆหนีเป็นหนีเอาว่าหนีเป็นหนีเลยเขาว่า กันอย่างนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะคุณผู้ชมเห็นยังเห็นชัดแล้วนะไล่ตามมา ใกล้ติดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ยอมอะคุณเอออืมอืม นั่นดิ
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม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
บิดหนีคนละทิศคนละทางเนี่ยไล่ใกล้จะได้แล้วใกล้จะจับได้แล้ว หลังจากไล่กวดกันอยู่นานสองนานนะสุดท้ายจับได้แล้วนะคะคุณผู้ชมและต้องบอกว่า เป็นเยาวชนด้วยเป็น เยาวชนสามคน ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยไม่มีใบขับขี่อนุญาตเนาะก็คือไม่ ไม่มีใบอนุเออ ครับอืม ครับ เออ ญาตในการขับขี่รถไม่มี ไม่มีอุปกรณ์ควบคุมรถที่มันครบถ้วนก็คือรถมันเป็นรถแต่งอะคุณ นึกออกไหมมีการแบบดัดแปลงรถด้วยนะอืม

เวลาไปอีกแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเคอร์ฟิวด้วยเดี๋ยวเขาต้องมีมาตรการต่อมาอีกนะฮะถ้ายังไม่ปฏิบัติตามแบบนี้ ถูก